ตามกรณีที่เด็กหญิงวัยเพียงแปดขวบถูกพ่อแท้
บังคับให้ดื่มน้ำผสมยาเสพติดแล้วก็กระทำชำราวจนเสียชีวิต
ก่อนหน้านี้มีการจับกลุ่มผู้ต้องหาคนแรกไปซึ่งเป็นคนข้างบ้าน
ทางด้านของภรรยาของผู้ต้องหารายนี้ค่ะก็ร้องขอความเป็นธรรม
บอกว่าสามีนั้นถูกตำรวจนอกเครื่องแบบหลอกให้ไปแถลงข่าวนะคะ
และจนถึงตอนนี้ค่ะก็ยังคงไม่ได้รับการประกันตัว
ภรรยาสาวของผู้ต้องหาคนแรกคดีข่มขืนกระทำชำราวเด็กหญิงวัย
ขวบเสียชีวิตเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้สามี
ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีนี้โดยที่ไม่ได้เกี่ยวข้อง
แต่สามีก็ยังคงไม่ได้รับการประกันตัวค่ะ
นางสาวสสินภาบอกว่าเช้าวันที่ สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมา
มีตำรวจขับรถกระบะมายังบ้านพักแล้วก็ถามหาสามี
อ้างว่าจะพาไปโรงพักเพื่อทำเรื่องขอลดโทษในคดีดื่มน้ำกระท่อม
สามีก็บอกไปว่าคดีนี้เรื่องไม่ได้อยู่ที่โรงพักแล้ว
หลังจากนั้นก็อาบน้ำและออกไปกับตำรวจ โดยที่ตัวเองออกไปด้วยเพราะว่ารู้สึกผิดสังเกต
เมื่อไปถึงโรงพักตำรวจได้เรียกสามีขึ้นไปสอบสวนให้ถอดเสื้อเพื่อดูตามร่างกายและขู่ให้รับสารภาพ
กระทั่งช่วงบ่ายตำรวจพาสามีไปแถลงข่าวเป็นผู้ต้องหาข่มขืนกระทำชำราวเด็ก แปด ปี
ทั้งที่สามียืนยันว่าไม่ได้ทำ
ขณะนี้ยังอยู่ที่เรือนจำจังหวัดตรัง โดยศาลไม่ให้ประกันตัวในครั้งแรกค่ะ เปิดประตูออกมา
ก็บอกว่านายคนนั้นขู่ว่าว่าเฟิร์สทำหน้าใส่ซื่อไม่รู้เรื่องว่าจะขังห้องมืดมั่งจะซ้อมเขามั่ง ค่ะตอนนั้นคือเฟิร์สไม่รู้ทีว่าเรื่องอะไรพอหนูตามไปถึงก็เขาแถลงข่าวเสร็จแล้วก็พาเฟิร์สออกมาหนูก็ถามว่าร้องทำไมเฟิร์สบอกว่าเขามาแถลงข่าว ว่าเฟิร์สเป็นคนข่มขืนเด็กอ่าทีนี้หนูก็พูดกับสารวัตรหนองกรูดันแกไปด้วยหนูว่าสารวัตรให้แถลงข่าวได้ไงผลดีเอ็นเอไม่มาที
ล่าสุดวันที่๒๕พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะครอบครัวก็ได้ยื่นขอประกันตัวต่อสารชั้นต้นครั้งที่๒
โดยใช้วงเงิน เจ็ดแสน บาท ใช้โฉนดที่ดินเป็นหลักทรัพย์ แต่ศาลยังไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวค่ะ